หลายชาติก็มองว่าไทยนั้นเป็นเต็งหนึ่งที่น่าจะคว้าแชมป์ได้
แต่เชื่อเหลือเกินครับว่าเกมที่ไทยนั้นบุกไปเยือนพม่า
ในเกมรอบรองชนะเลิศนัดแรกไม่ใช่งานง่ายแน่นอน
เพราะว่าหากดูสถิติแล้ว สี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ
ไทยนั้นไม่เคยบุกไปชนะพม่าได้ถึงถิ่นเลย
ติดตามเรื่องนี้จากคุณเกริกชัยคุณโทครับผู้สื่อข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี
เกาะติดความขึ้นไหวของทีมชาติไทยถึงประเทศพม่าครับ
การเดินทางสู่ประเทศเมียนมาของแข้งช้างศึกทีมชาติไทย

รอบรองชนะเลิศในศึกชิงแชมป์อาเซียนหรือซูซูกิคัพ สองพัน
โดยเกมนัดแรกพบกับทีมชาติเมียนมาร์
ถือว่าเป็นเกมสำคัญของทั้งสองทีม
และเป้าหมายในเกมนี้ไม่มีใครอยากเป็นผู้แพ้ในเกมแห่งศักดิ์ศรี
หากย้อนไปผลงานของทีมชาติไทยกับเมียนมา
สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าได้บันทึกไว้
ก่อนเจอกันนัดนี้เคยเจอกันทั้งหมด สี่สิบห้า ครั้ง
ทีมชาติไทยชนะ สิบเจ็ด ครั้ง เสมอและแพ้ สิบสี่ ครั้งเท่ากัน
แต่หากนับเฉพาะทีมชาติไทยมาเยือนทีมชาติพม่า
มีเพียงสองครั้งเท่านั้นในปี หนึ่งพัน
ทีมชาติไทยทำได้เพียงแค่เสมอหนึ่งต่อ

ทำให้ประวัติศาสตร์กว่า สี่สิบเจ็ด ปีของเมียนมายังคงอยู่
ที่ไม่เคยแพ้ทีมชาติไทยในบ้านของตัวเองเลย
สถิตินี้คือความภาคภูมิใจของชาวพม่า
ที่มีต่อไทยมาหลายสิบปี
แฟนบอลหลายหมื่นในสนามและนับล้านในประเทศ
พร้อมใจที่จะเชียร์ให้สถิตินี้ยังคงอยู่

ที่ไทยจะไปรบประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนี้ได้
ด้วยการเอาชนะเมียนมาถึงถิ่นให้ได้ในเกมนี้

แล้วก็มาเป็นโค้ดก็ยังไม่เคยแพ้พม่า
ฉะนั้นน้องทุกคนน่าจะมีความมั่นใจ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยฟุตบอลมันเปลี่ยนไปเยอะ
สมัยอดีตก็คืออดีต

เรามีผู้เล่นที่มีศักยภาพ
ฉะนั้นเราก็ต้องการสามแต้มในทุกเกม

ประเทศเมียนมาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เกมนี้ถือว่าเป็นเกมสำคัญของทีมชาติไทยนะครับ

ในรอบ สี่สิบเจ็ด ปีในบ้านของเมียนมาให้ได้แล้วนะครับ

รายงานจากกรุงย่างกุ้งประเทศเมียนมาครับ